เมื่อร่างรัฐมนูลและคำถามพ่วงได้รับความเห็นชอบ
จากการทำประชามติไปแล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าจะยังมองไม่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงอนาคตการเมืองไทย
แต่ก็พอที่จะมองเห็นทิศทางจากนี้ไปได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะการต่อรองของกลุ่มทางการเมือง
ที่จะเป็นไปอย่างเข้มข้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ชาติเนี่ยเดินไปได้ แผนงานเนี่ยเนี่ยที่มีการประชามติออกมาอย่างเงี้ย เราไม่ต้องการที่จะให้ถอยหลังเราจะต้องการที่จะให้เดินหน้าอย่างเดียว หลังผลประชามติอย่างไม่เป็นทางการ
เสียงส่วนใหญ่ของประชาชนให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญ

ทำให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้ว่า
เป็นเพราะประชาชนอยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยเร็ว
เพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่สะสมไว้
ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพัน
ในขณะที่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์
มองถึงอนาคตทางการเมืองไทย
นับจากวันที่รัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัยฤชุพันธ์ประกาศใช้
จะทำให้เกิดการต่อรองทางกลุ่มการเมืองมากยิ่งขึ้น
คงไม่ใช่การเมืองในลักษณะเสียงข้างมาก
ที่จะมีพรรคใดพรรคหนึ่งนั้นเนี่ยได้เสียงข้างมากเข้ามาในสภา
แต่ว่าจะต้องเป็นลักษณะของการประนีประนอม
เพราะอย่างยิ่งกลไกในเรื่องระบบการเลือกตั้ง
ที่มีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในระบบจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยนะครับ
ก็คงจะให้โอกาสนะฮะหรือให้ความได้เปรียบ

ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพรรคการเมืองขนาดกลางนั้น
จะเป็นตัวตัดสินชี้วัดที่สำคัญ

แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นของสวด้วย
อีก สองร้อยห้าสิบ เสียงนะซึ่งบทเป็นบทเฉพาะการ
วาระเริ่มแรกของการใช้รัฐธรรมนูล
ซึ่งสวสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะครับ

พรรคที่ใหญ่ที่สุดในสภาจะเป็นพรรคสวนั่นเอง

ตามรถแมพที่วางไว้ในปี สองพันห้าร้อย
แต่สิ่งสำคัญที่รัฐบาลชุดใหม่จะต้องเดินตาม

ที่คสช.ได้วางไว้ด้วย

ที่วางรากฐานต่างที่จะไปสู่การปฏิรูปเนี่ย

ซึ่งท่านนายกวางไว้เนี่ยนะครับ

ให้มันมี ให้สามารถที่จะเดินไปได้ในอนาคต

ให้ฝ่ายการเมืองนั้นเหมือนกับเป็นฝ่ายข้าราชการประจำ
คือต้องเดินทำตามยุทธศาสตร์ชาติทุกอย่างนะครับ

ขัดกับเรื่องของบทบัญญัติว่าด้วยการปฏิรูปในรัฐธรรมนูญด้วย
ดังนั้นรัฐบาลที่เข้ามาจึงไม่ใช่เป็นผู้กำหนดนโยบาย
แต่เป็นเพียงผู้มีหน้าที่ปฏิบัติตามนโยบาย
ซึ่งถูกฝ่ายข้าการประจำเนี่ยกำหนดเอาไว้อยู่แล้วในแผนยุทธศาสตร์ชาตินั่นเอง

ยังต้องดูที่การเดินหน้าทำคลอดกฎหมายลูก
ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอีกสี่ฉบับ
ซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะต้องจัดทำให้แล้วเสร็จภายใน สองร้อยสี่สิบ วัน
นับจากวันที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้
นั่นหมายถึงบรรดานักการเมืองและพักการเมือง
ต้องปรับตัวเพื่อรองรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคต
พร้อมไปกับอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาแต่งตั้งจากคสช.
จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญ
ในการกำหนดทิศทางของรัฐบาลชุดใหม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน